คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลูกเป็นห่วงแม่
คือลูกบอกว่าหมอปลามาช่วยหน่อยเถอะ
พอดีคุณแม่เนี่ยไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี
แล้วพอไปปฏิบัติธรรมที่นี่เนี่ยแม่เริ่มมีความคิดแบบแปลกลูกมองว่าแปลก
คือตั้งเป้าจะไปนิพพานแล้วก็กำหนดวันตายของตัวเองเอาไว้
แล้วก็เตรียมโลงเตรียมอะไรทุกอย่างเอาไว้พร้อมหมดเลย
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยตอนที่เตรียมโลงเตรียมอะไรแบบเตรียมพร้อมที่จะตายอะค่ะ
เป็นโลงแก้วกำหนดวันตายไว้แล้วด้วย แล้วก็โลงก็ไปอยู่ที่สำนักสงฆ์อะที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ

ฟังเรื่องฟังราวแล้วมันเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นอยู่กรณีหนึ่งใช่ไหม

ตอนนั้นมีเครื่องกิโยตินอะไรนั่นน่ะ ใช่ลูกก็

อ๋อนี่แม่ไปปฏิบัติธรรมแล้ว โลงเลยเหรอ กังวลใจอะ
คือนายสันติอายุสามสิบสามคือคนที่ออกมาให้ข้อมูลนะคะ
แล้วก็ขอให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีช่วยแม่เขานะคะ
บอกว่าแม่ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งนี้แล้วมีความคิดที่แปลก

แม่บอกจะนิพพานจะตายวันที่สามสิบตุลาคม

เขาเหมือนกับใช้คำว่าอาจจะละสังขารจะนิพพานสามสิบตุลาคม
วันนี้เราเลยส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราไปคุยกับนายสันตินะคะ
เขาก็เลยย้อนเรื่องราวให้ฟังว่าช่วงต้นปีแม่ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่อุดรธานี
แม่บริจาคเงินช่วยสำนักสงฆ์แห่งนี้หลายครั้งมากค่ะ
ปฏิบัติธรรมอยู่นานจนเริ่มเจ็บป่วยออดออดแอดแอดก็กลับมาอยู่บ้านที่สมุทรสาคร
ทุกครั้งที่ได้คุยกับแม่แม่จะพูดเรื่องละสังขารพูดเรื่องนิพพานบ่อยมาก
ระยะหลังแม่เริ่มหนักขึ้นถึงขั้นมีร่างทรงของพระอริยเจ้ากับพระลูกแก้วมาเข้าร่างแม่
แล้วพูดเป็นเสียงคนอื่น แม่บอกว่าสามสิบตุลาคมนี้ จะละสังขาร
จะทำพิธีละสังขารด้วยนะ มีพระจากสำนักสงฆ์ดัง
มาทำพิธีให้ที่บ้านที่ชั้นสองแต่ห้ามคนนอกเข้าร่วมพิธีนะ
พระจะสวดมนต์แล้วแม่จะละสังขารไปเอง
ลูกฟังแบบนี้โอ้โหแม่ ตกใจสิคะเป็นห่วงแม่สิคะ
แล้วแม่ไม่ได้พูดอย่างเดียว เอาโลงมาเลย นำโลงแก้ว
เอาไปไว้ที่สำนักสงฆ์คือเตรียมความพร้อม
แล้วกลายเป็นพระบรมศาลีริกฐาตุ ไม่ใช่แค่นี้ค่ะ
สิบเก้าเองนะเชื่อเหมือนแม่เลย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหนูก็จะละสังขารเหมือนแม่
แต่ของหนูเนี่ยสิบแปดมีนาคมปีหน้า
ตรงกับวันเกิดพอดีครับทีนี้โอ้โหตัวคุณสันติ
บอกว่าไม่ดีแล้วโอ้โหแบบนี้มันมันไม่ได้แล้วอะ
บอกหมอปลาช่วยหน่อยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วยนะคะ
ที่สพบังน้ำจืดจังหวัดสมุทรสาครเพราะกลัวว่าสามสิบตุลาคม
มันจะเกิดอะไรขึ้นไงเพราะแม่บอกว่าแม่จะละสังขาร
จะเสียชีวิตวันนั้นน่ะ ฟังเสียงลูกชายแม่ค่ะ
วันที่สามสิบตุลาเนี่ยเขาจะละสังขาร
โดยวันที่ยี่สิบเก้าจะมีพระมาโดยจะมีพระมาจากที่สำนักสงฆ์เนี่ย
หนึ่งรูปแล้วก็มี คนติดตามเขามาเนี่ย
ห้าคนเป็นหกคนวันที่ยี่สิบเก้าเขาก็จะทำพิธี
ทำพิธีกันที่บนบ้านชั้นสอง โดยไม่ให้ใครขึ้นไป
ไม่ให้ใครขึ้นไปเลย พอทำพิธีเสร็จปุ๊บเขาก็จะลงมา
พอลงมาเนี่ยในเช้าวันที่สามสิบ
แม่เขาก็จะหลับเสียไปเองเลยก็คือหลังจากเขาทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ย
ก็คือไม่ให้ใครขึ้นไปเลยก็จะทิ้งแม่ไว้อย่างนั้นแหละ
ตัวนายสันติพาทีมข่าวไปที่บ้านไปเจอแม่เลยนะคะ พาไปเจอแม่ก็คือนางนัชพร
อายุสี่สิบเก้า แต่ว่าก็ไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปในบ้าน
นายสันติเข้าไปคุยกับแม่เองไปเกลี้ยกล่อมแม่ก่อน
ว่าแม่ล้มเลิกความคิดมุ่งสู่นิพพานเถอะนะ ทีมข่าวก็เลยขอให้แม่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
เกี่ยวกับเรื่องของการละสังขาร แม่ไม่ได้ออกมานะคะ
ไม่ให้นักข่าวเข้าไปด้วยแต่แม่พูดผ่านประตูบ้านนะคะ
แต่แม่ก็ยอมคุยด้วยนะคะแต่พูดผ่านประตู

จะเป็นเสียงทุ่มใหญ่สลับกับเสียงเล็กอะค่ะ
แล้วก็เหมือนกับสอนเรื่องของการปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวลองไปดูนิดนึงนะคะคือมันจะมีบางช่วงบางตอนนะคะ
เหมือนกับมีการคุยกับเทพอะไรแบบนี้ด้วย
เจ้ารู้ไหมแก่นแท้ของศาสนานั้น มันมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง เราเกิดมาเนี่ยเพื่อจะเรียนรู้โลก เราเปลี่ยนโลกไม่ได้ อารมณ์ทุก อารมณ์มันมี ใช่ไหมเหมือน อารมณ์หยาบอยู่ตอนนี้มันก็มี ท่านครับ แล้วแก่นแท้ศาสนาเป็นยังไงครับแก่นแท้

ก็หันเข้าไปดูสิ มีอะไรอยู่
กายนั่นใจนั่นหาอะไร

ละสังขารเนี่ยมันมันมันต้องทำยังไงครับ ทำยังไง
ทำยังไงครับ
ต้องปฏิบัตินานไหมครับท่านครับ ถ้าเจ้าไม่ได้ออกจากร่องนั้นแค่หนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งวัน เจ้าก็จะเห็นว่ามันสบายผ่อนคลายขนาดไหน หมายถึงว่าไม่ได้ออกจากไหนนะครับ ไม่ได้ออกจากร่องการปฏิบัติ
ส่วนเพื่อนบ้านนะคะที่บ้านอยู่ใกล้กันกับบ้านของคุณแม่ค่ะ

แต่พักหลังหลังจากไปปฏิบัติธรรมเปลี่ยนไปเลย
คือเปลี่ยนไปแบบคนละคน

บอกเพื่อนบ้านทุกคนว่าสามสิบตุลาคมนี้จะละสังขาร

บอกเพื่อนบ้านเอาไว้ก่อนว่าถ้าได้ยินเสียงอะไร
วันนั้นไม่ต้องแปลกใจนะฉันจะละสังขารสามสิบตุลาคม ครับ

บรรลุธรรมแล้วเขาถึงเวลาเขาก็ต้องไป นั่นแหละ แล้วเราคิดยังไงพอได้ยินจาก ได้ยินวันนั้นขนลุกขนพองไม่
กล้าพูดกับแกเลย แกพูดแกพูดยาวไหมนอกจากมีคำพูดอะไรอีก แกพู

ว่าฟังฟังแล้วแบบใจไม่ดีเราก็พยายามเรียกชื่อแก ว่าทำไมพูดแบบนี้ทำไมพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แกบอกนะครับว่าบรรลุธรรมแล้วจะละสังขาร ใช่ใช่ใช่ใช่นี่แกพูดแบบนี้แหละ แก ที่ไหนข้างนอกแกมา
แกยืนยืนตรงรั้วข้างมะนาวอะต้นมะนาวอะค่ะ จ้ะแล้วเราก็ตัดต้นไม้เนี่ยเนี่ยตัดพวกเนี้ยจ้ะ โอ้แกก็แกดีแกดีมากเลยแบบไม่ใช่คนแบบเนี้ยแต่งตัวสวยแต่พูดจาเพราะ ยืนในบ้านตัวเอง แต่ก่อนแกเป็นยังไงฮะ
คือทั้งหมดทั้งมวลทั้งลูกชายทั้งเพื่อนบ้านเป็นห่วงนะคะคือเป็นห่วงคุณแม่
หมอปลาค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวสีพูดถึงเรื่องนี้ว่าสาเหตุที่ทำให้แม่เป็นแบบนี้
อาจเป็นเพราะคำสั่งสอนของพระนอกรีด ถึงขนาดที่โอ้โหอย่างรู้วันเวลาที่จะละสังขารนะมันไม่จริง
ไม่มีใครคนไหนในโลกนี้ที่จะรู้วันลักสังขารของตัวเองได้ หมอปลาฝากไปเลย
พระสงฆ์รูปไหนหรือว่าใครสอนแม่ให้คิดแบบนี้ หมอปลาฝากว่าอะไรเดี๋ยวลองฟังดูค่ะอืม
จากประเด็นที่ผู้หญิงคนนี้เชื่อเรื่องการนิพพานเนี่ยเรื่องนี้ผมมองดูว่าไม่ต้องไปโทษใครเลย
ต้องโทษไอ้พวกพระนอกรีดทั้งหลายนี่แหละที่พยายามปลุกปั้นคำสั่งสอน
อ้างว่าผู้หญิงคนนี้มีองค์ถึงสององค์และตัวของพระเองก็อ้างตนว่าเป็นพระศาสดา
เรื่องนี้บอกแล้วว่ามันเกิดจากไอ้พวก เอาผ้าเหลืองมาหากินเอาความศรัทธามาหากิน
ก็ไม่แตกต่างอะไรกับไอ้ยันตะที่ไปอยู่อเมริกาแล้ววันนี้ มันทรงเดียวกัน
แต่อันนี้ถึงขั้นรู้วันละสังขารมีการเตรียมโรงแก้วเอาไว้แล้ว
นะผมก็อยากจะฝากถึงพระรูปนี้นะอย่าเรียกว่าพระเลย
พวกนี้เขาเรียกว่าไอ้พวกมารศาสนาเอาผ้าเหลืองมาห่มหากินเนี่ย
ถามว่ารู้หรือยังล่ะว่าตอนนี้มันเป็นข่าว
รู้ชะตากรรมตัวเองยังว่าต่อจากนี้ไปอาจจะต้องถูกแจ้งความดำเนินคดี
นี่ค่ะคือสิ่งที่หมอปลาฝากบอกไป ว่าใครก็ตามที่มาสอนแม่ให้คิดแบบนี้เนี่ย
มันไม่ถูกต้องนะคะแต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยเรื่องเนี้ยหมอปลาเขาบอกว่า
เดี๋ยวขอตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะคะ คือมันต้องแยกเป็นสองประเด็นสองเรื่องเนาะ ครับ
หนึ่งเป็นเรื่องของคำสอนนอกรีดเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาหรือเปล่า
หรือตัวคุณแม่เองป่วยเรื่องของอาการป่วยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ที่จะต้องมีการนำไปตรวจสอบนะคะคือต้องหาสาเหตุที่แท้จริงก็จะได้แก้ไขแบบ
ตรงจุดนะคะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรที่ทำให้คุณแม่คิดแบบนี้
ก็คือสถานที่ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย

ถ้าไปมีคนตายในสถานที่ของคุณอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ค่ะแต่เขาบอกว่าเหมือนกับว่าจะมาทำพิธีที่บ้านค่ะ
จะมาที่บ้านเหรอใช่ค่ะจะมาจากสำนักสงฆ

ถ้าได้ยินเสียงแปลกอย่าตกใจนะ
ละสังขารที่บ้านสามสิบตุลาคม

โอ้โหอยู่ดีคนตายมันก็ต้องมีการจ้งการแจ้งอะไรกันใช่ไหม

เผื่อให้ลูกชายพาไปไหนหน่อยนะครับ